เอาคุณครับต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะที่เราเนี่ยมีความยินดีมากๆ เลยนะคะ ทายาทใช คุณคะคุณอีฟพุทธิดาค่ะเป็นทายาทคนบันเทิงนะคุณต้อยเศรษฐาแล้วก็คุณพี่เปียกนะคะ ขอเรียกพี่แล้วกันเพราะยังสาวอยู่ คุณเปียกอรัญญานั่นเองค่ะซึ่งก็เข้าพิธี อืมรอ กันจะโห่ขันหมากกันมา ตั้งแต่เมื่อวันก่อน่ แล้วค่ะอืมค่ะ
เป็นคู่ชีวิตค่ะ ส่วนเรื่องสินสอดค่ะคุณเจ้าบ่าวป้ายแดงก็จัดอย่างสมน้ำสมเนื้อพร้อมมอบแหวนแปดกะรัตโ อ้ยส่องเข้าตามาถึงนี่เลยนะคะคุณ หือ ค่ะ
แนวย้อนยุคนะคะตามที่ทั้งคู่ชอบ
ส่วนแพลนเรื่องทายาทคาดว่าจะเร่งปั๊มเลยทันที
แล้วก็หลังจากนี้ค่ะจะไปฮันนิมูลนู้นยุโรปค่ะคุณ

แต่ไปเดทกันครั้งแรกวันวาเลนไทย
แล้วก็ไปคือไปทำความรู้จักกันนะวันนั้นอะไรอย่างนี้
เราไม่เคยอยู่กับใครที่เราไม่รู้จัก

แสดงว่าเขาต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราสบายใจที่จะอยู่ด้วย

ถ้าเขารักเราและเขากล้าที่จะเลือกเรา

คือในส่วนตัวแล้วผมเป็นคนดูแลแค่เรื่องแหวนนะฮะ

พวกเงินแหวนเก้าแหวนเงินทองอะไรอย่างนี้ฮะ

กล้ายกลูกสาวให้แล้วแสดงว่าน่าจะเขาพอใจแล้ว
ดูแลลูกสาวคนเดียวของพ่อให้ดีนะครับ

เมื่อเรารักเขาเราก็ต้องทำให้เขาได้ทุกอย่างหรือเปล่า

นี่บอกเลยว่าคู่นี้เขาหวานกันมากนะคะ
แล้วก็บอกความน่ารักของคู่นี้ให้อีกนิดนึงละกัน

เบียนสมรสค่ะก็ยังใช้นามสกุลเดิมด้วยนะคะ
เพราะว่าครอบครัวศรีราชายาไม่มีทายาทอีกแล้วค่ะ
ซึ่งฝ่ายหนุ่มต้นก็เข้าใจเป็นอย่างดีด้วยค่ะ
จำได้ตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่มีกระแสข่าวมาว่าคุณอีฟมีแฟน
จะแต่งงานปุ๊บคุณพ่อออกตัวแรงตั้งแต่แรกแล้วนะว่า
จะแต่งก็แต่งได้แต่ใช้นามสกุลศิระฉายาเท่านั้น ค่ะ
แต่คุณพ่อก็ชัดเจนดีนะอันนี้ก็ต้อง
ให้เครดิตคุณพ่อแล้วกันว่าเป็นเรื่องชัดเจน
เพราะว่าครอบครัวนี้เขาไม่ได้มีทายาทแล้วนะคะ

ยังไงก็เดี๋ยวให้มีหลานไวแล้วกันนะจ๊ะ